คุณผู้ชมคะช่วงหลังมาเนี่ยเราจะเห็นกระแสเรื่องของความโลดผล
ไปปีนตึกสูงสูงติดกล้องโกรโปวันนี้ค่ะมีหนุ่มฝรั่งเศสคนหนึ่ง
มาให้คุณผู้ชมดูเขาทำกิจกรรมที่โอ้โหดูแล้วหัวใจแทบตกไปอยู่ตาตุ่มค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
นายอลันโรเบิร์ตเจ้าของฉายาสไปเดอร์แมนแห่งฝรั่งเศส
กำลังปีนตึกสูงระฟ้าเอ็นยี่นะคะที่อยู่ย่านลาเดฟรองซ์ในกรุงปารีส
ด้วยมือเปล่าไร้อุปกรณ์ป้องกันใดค่ะ
ตึกระฟ้าแห่งนี้นี่ดูสิโอ้โหสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ
โดยนายโรเบิร์ตใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า นาที
ก่อนที่จะสามารถพิชิตยอดตึกได้คือสรุปง่ายๆ
ปีนตึกสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ด้วยมือเปล่านี่แหละ ก่อนหน้านี้
นายโรเบิร์ตเขาก็เคยปีนตึกสูงกว่านี้ด้วยมือเปล่ามาแล้วนะคะ
มีความสูง สามร้อย เมตรค่ะ คราวนั้นใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสาม นาที
และ สี่สิบเจ็ด วินาที นอกจากนี้เขาก็ยังมีประสบการณ์ปีนตึกที่มีชื่อเสียงอื่นๆอีกทั่วโลก
รวมถึงตึกแฝดที่มาเลเซียด้วย
แหม่เคยปีนตึกที่มีความสูง สามร้อย เมตรมาแล้ว
เพราะฉะนั้นตึกนี้เนี่ยมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
ก็ดูเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับเขานะคะ

ค่ะ เอาให้ดูกันในช่วงนี้ค่ะ